คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลมหาชัยหน่อยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเขาแตกตื่นกันทั้งโรงพยาบาลเลย
จู่ๆรถคันนี้มาแล้วก็แบบนี้ค่ะ ขึ้นคะเนี่ย ตกใจค่ะนั่งอยู่ดีๆ รถมาน่ากลัวมากเลยค่ะ อุ้ยน่ากลัวมากเลย คนก็มาของเราใกล้นิดเดียว เกิดอะไรกันขึ้น
โอ้โหเนี่ยค่ะได้ยินใช่ไหมที่มหาชัย
โรงพยาบาลมหาชัยค่ะที่สมุทรสาครนี่แหละ
รถคันนี้พุ่งมาแล้วกระจกตรงนั้นแตกละเอียดหมดเลยคุณผู้ชม

นี่คือกลัวมากตอนที่เห็นเหตุการณ์จะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายรถคันนี้ไปหยุดอยู่ตรงบันไดเลื่อนนะเจ้าหน้าที่
มาดูแล้วก็เคลียร์ความเสียหายทั้งหมดบันไดเลื่อนยังได้รับความเสียหายค่ะ
เกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ดโมงซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะ
คนที่เขานั่งอยู่ตรงบูธที่ตรงกับรถที่พุ่งชนเข้ามา ครับ
คือเขาบอกว่าโอ้โหอีกนิดเดียวนะ รถมันชนมาแล้วเนี่ย
เหมือนกับเก้าอี้กับอะไรพวกนี้มันกั้นไว้อยู่อะค่ะ
ก็เลยพุ่งตรงมาไม่ถึงรู้ว่าผู้ป่วยเนี่ย
ผู้ป่วยหญิงที่เข้ามาหาหมอแต่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เอ๊ะทำไมเพราะอะไรถึงพุ่งชนลงมาแบบนี้
คือตัวผู้ป่วยคนนั้นเขาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่ก็เอาไปประถมพยาบาลนะคะ อืม
คนก็ไปโพสต์ข้อความบอกว่าตกใจหมดเลยอะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอแต่นอกจากโพสต์พี่ดิวแล้ว

คนไม่ค่อยถามเลยว่ามีใครเป็นอะไรไหมคนถามแต่ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอะไรทะเบียนรถอะไรเขาก็ตอบมาค่ะ
เก้าสองห้าเก้านะคะ อืม